ทีนี้มันมีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นในโซเชียลนะคะ
หลังจากที่มีคนโพสต์ภาพภาพหนึ่ง

ทำให้บริษัทขนส่งเอกชนและปรายศนีย์ไทย
ไม่รับส่งหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอลล้างมือ

เอ้าบ้านก็ไม่ให้ออกเจอก็ไม่ให้เจอ
แต่ถ้าบริษัทไม่รับขนส่งเนี่ยแล้วจะทำยังไง
เรื่องนี้ปรายศนีย์ไทยรีบออกมาชี้แจงแทบไม่ทันนะคะ

มีการเขียนเอาไว้ชัดเจนนะคะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มีอะไรบ้างที่ปรายศนีย์ไทยไม่รับส่ง
เรื่องนี้ค่ะนายก่อกิจด่านชัยวิจิตรกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดบอกว่า
ไม่จริงนะปรายศนีย์ไทยยังเปิดรับฝากส่งพัสดุประเภทเหล่านี้
แล้วก็เจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าต่างนานาด้วย
แต่มันคือการส่งในประเทศนะที่ปรายศนีย์ไทยจะส่งให้
แต่ถ้าเป็นการฝากส่งระหว่างประเทศค่ะปรายศนีย์ไทยจะส่งให้เฉพาะหน้ากากผ้า
หรือหน้ากากที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้เท่านั้นพวกเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัย
ปรายศนีย์ไทยไม่ส่งให้ถ้าไปต่างประเทศนะคะเพราะว่าเป็นไปตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์
เพราะถือเป็นสินค้าที่มีความต้องการใช้งานภายในประเทศสูงค่ะ หน้ากากผ้าส่งไปต่างประเทศได้ เจล ส่งไปต่างประ
เทศไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะมีอยู่แค่นี้นะครับซึ่ง เมื่อวานเนี่ยทางโซเชียลมีเดียออกกันแล้วก็พากันสับสนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจไม่ผิดไม่ตรงกันไปหมดนะครับทางไปรษณีย์ไทยเลยขอความกรุณาให้มาดูว่าที่เพจของทางไปรษณีย์นะครับ
เราจะปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นถ้าส่งในประเทศทุกอย่างส่งได้หมดแต่ถ้าส่งออกต่างประเทศได้แค่หน้ากาก
บริษัทปรายศนีย์ไทยนะที่รับดำเนินการแบบนี้นะ
ทีนี้มีอีกหนึ่งเรื่องเพราะว่ามีผู้ใช้บริการมาร้องเรียนผ่านสื่อออนไลน์นะคะว่า
เจ้าหน้าที่สุรกากรเข้าตรวจค้นพัสดุแล้วก็เลยทำให้พัสดุเสียหาย
รายศนีย์ไทยก็บอกว่าเจ้าหน้าที่สุรกากรมีอำนาจในการตรวจค้น
แล้วก็อายัดสิ่งของต้องสงสัยที่จะมีพฤติการในการหลบเลี่ยงภาษี
ไม่ว่าจะเป็นระบบของรัฐหรือว่าระบบเอกชน
ศุลกากรมีสิทธิ์เข้ามาตรวจค้นได้หมด
แต่เจ้าหน้าที่ปรายศนีย์จะไม่มีอำนาจในการแกะกล่องนะคะ
เพื่อป้องกันไม่ให้นำของอื่นใส่เข้าไปด้วย

ใช่ครับก็เคลียร์เพราะว่าหลายคนก็มีคำถามมาเยอะว่า
ทำไมถึงห้ามส่งส่งได้นะของปรายศนีย์ไทยครับ